คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อย
กรณีในบาสวัยสามสิบหกปี
อดีตทหารเกณฑ์ที่คลุ้มคลั่งแล้วก็ยิงสามนัดซ้อนในบ้านเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมคะล่าสุดเมื่อช่วงเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกากว่า

แต่เบ็ดเสร็จเนี่ยใช้เวลากว่าที่จะแบบควบคุมตัวอะไรกันได้เนี่ยสามสิบสามชั่วโมงเลยนะคะ

พี่รับฝาก
ขอบคุณขอบคุณเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะสุดท้ายก็คือเดินขึ้นรถตำรวจไปแบบง่ายดาย

มายาวนานโอ้โหข้ามวันเลยนะฮะ

ง่ายจัง อ๋อ นี่คือภาพตอนที่

ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง

ตะโกนเจรจาให้ในบาสมอบตัว
สัญญาว่าจะไม่มีใครทำอะไร

สุดท้ายบาสยอมมอบตัวกับตำรวจ

ขึ้นรถตู้ที่จอดรอรับ

รวมเวลาทั้งสิ้นกว่า

ทีนี้เดี๋ยว ขอไป ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่เสื้อเทาครับ

แล้วก็พยายามเจรจาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา

เช้าวันนี้ในบาสยิงปืนในบ้าน
เพิ่มอีกหนึ่งนัด ตำรวจประสานพ่อและแม่ของในบาส
มาเจรจากับในบาสอีกครั้ง แต่ในบาสก็ยังไม่ยอมออกมามอบตัว
ตำรวจเลยปรับแผนค่ะ ประสานเทศบาลเมืองนครระยอง
เอารถดับเพลิงมาสแตนบาย คือเขากลัวแบบนี้
กลัวในบาสจุดไฟเผาบ้านน้องคิง อ่าเขาขู่เอาไว้ อ๋อเพราะเขาขู่ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บอกว่าบาสเนี่ยจุดไฟนะคะ
จุดไฟด้านล่างของตัวบ้านก็มีควันออกมาอยู่สักพักหนึ่งอะน้องคิง
ครับ แต่เห็นแค่ควันยังไม่เห็นเปลวเพลิง
เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงสองคันค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกสิบนาย
อุปกรณ์ดับเพลิงก็มาสแตนบายเลยที่บ้านของในบาส
แต่สุดท้ายไอ้ควันที่ว่านี้มันหายไป แต่เริ่มตึงเครียดละ ครับ
มันเริ่มแหมระยะเวลามันเริ่มนาน เริ่มมีควันเริ่มอะไร ใช่ครับ
สถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดตำรวจประชุมวางแผนค่ะ
ให้หน่วยสวัสดิ์และชุดปฏิบัติการพิเศษประมาณสิบนายพร้อมอาวุธ
เจรจากับบาท คือบาทเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงระเบียงบ้าน
บอกว่ากดดันนี่นี่นั่งอยู่ระเบียงบ้านแบบนี้นะคะ
หกขวดจะจุดไฟเผาตัวเอง ไม่ยอมมอบตัว
ตะโกนด่าตำรวจ ดับเพลิงก็ต้องสแตนบายสายฉีดน้ำเอาไว้เพื่อป้องกันนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้อีกหน่อยนึงค่ะ
เดี๋ยวมาให้เครื่องรางเดี๋ยวหาให้ อ่าลุงพลจะ

ด้วยตัวเองครับในบาสยอมมอบตัวนะคะ
สิบหกนาฬิกาสิบสามนาที อยากยิงปืนได้ไม่นานเองฮะ
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ต้องรีบควบคุมตัว
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองระยองนะคะ
พ่อของในบาสค่ะชื่อว่าในหลัง บอกว่าลูกชายเครียดหลายอย่าง
มีปัญหากับเพื่อนบ้านมาก่อนเมื่อเช้าก็พยายามไปเจรจากับลูกชาย
ลูกชายไม่ยอมคุยด้วยนะคะ ส่วนปืนที่บาสใช้ยอมรับว่าเป็นปืนของพ่อนี่แหละ ครับ
ที่อยู่ในบ้านลูกออกมาเอาไปลูกชอบปืน
คือในบาสชอบปืนชอบเล่นปืนชอบยิงปืนและเป็นครูสอนยิงปืน
พอลูกชายมอบตัวพ่อบอกโล่งใจเลยค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ
พอลูกชายถูกควบคุมตัวขึ้นรถตำรวจออกไปเนี่ย
ตัวพ่อเองก็ตามไปเอาข้าวไปให้ลูกกินบอกกลัวลูกจะหิวข้าว
ความรักของพ่อเนอะ
ผมไม่ได้พูด ตำรวจเก่ง พี่พลพี่พล
พี่พลด้วยผู้การด้วย เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผู้การก็เข้าไปคุย
ขอบคุณผู้การขอบคุณผู้กำกับรองผู้การทุกคน

พูดยังไงกับลูกบ้างครับ

พอคุณพ่อกับคุณแม่เข้าไปพูดนะครับ
ไม่ได้พูดเลย ทางตำรวจ ทาง
คุณพลนะ อืม อ๋อ ของอะไรให้เขาที่รถตู้นะครับ

เดินมาขึ้นรถตำรวจแต่โดยดี

ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะพอเห็นว่าบาสยอมมอบตัว

แล้วมันต่อเนื่องมาจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะ

กลับมาเป็นปกติแต่ก็กังวลใจว่า

ถ้าบาสถูกปล่อยตัวกลับมาอยู่บ้าน

ส่งไปบำบัดรักษาเอาให้หายจริง
เอาให้แบบไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

คือก็พร้อมที่จะให้เขากลับมาสู่สังคม

แต่ก็ยังกังวลใจว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง